ยังอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะจากจันทบุรีครับไปที่จังหวัดระยองนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสามปีเนี่ยโอ้โหมีความเครียด
ไม่รู้จะทำยังไงฮะหาวิธีในการผ่อนคลายด้วยการไปซื้อน้ำมันมาเผารถนะฮะ
วอดไปสองคันครับตำรวจในแกะรอยจากวงจรปิดใช้เวลาเก้าวันจนเจอนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นภาพความเสียหายนะครับ
รถยนต์จอดอยู่ริมถนนหน้าคอนโดที่อำเภอปลวกแดงที่ระยองนะครับในไอซ์
อายุสามสิบสามปีครับเอาน้ำมันราดเลยแล้วก็จุดไฟเผาเลยนะ
โอ้โหไฟไหม้คุณผู้ชมฮะอย่างที่เห็นสอง
คันนะครับเนี่ยตีสามครึ่งของวันที่หก

ต่อมาครับตำรวจไปเจอหลักฐานกล้องวงจรปิดโอ้โหนี่คือ สภาพนะครับอืม

เขามีการขี่มอเตอร์ไซค์ วนเวียนอยู่นี่ฮะมีภาพวงจรปิดนะครับตามลูกศรสีแดงนี่แหละในไอซ์ที่ผมบอกนี่นะครับ
ถือแกลลอนน้ำมันมาด้วยฮะตำรวจก็ใช้เวลาแกะรอยเส้นทางหลบหนีนะฮะของในไอซ์หลังก่อเหตุ
อยู่สักประมาณเก้าวันครับก็ตามไปคุมตัวที่บ้านพักในอำเภอปลวกแดงนี่แหละ
ก่อนจะคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุก็อยากจะรู้แรงจูงใจนะฮะว่าทำทำไมนะ
คุณไอซ์เนี่ยให้การรับสารภาพนะครับบอกว่าที่ก่อเหตุลงไปเพราะว่าเกิดอาการเครียดครับ
พอเครียดปุ๊บก็ไม่รู้จะหาวิธีแก้ยังไงเอางี้แล้วกันไปซื้อน้ำมันมา
นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับเผารถคนอื่นแล้วกันแก้เครียดนะครับ
เบื้องต้นฮะตำรวจก็คุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
ดำเนินคดีแจ้งข้อหากันไปนะครับ
จะหายเครียดไหมคะก็อาจจะเครียดกว่าเดิมนะคะ